ทางด้านของบรรดาผู้นำและก็บุคคลสำคัญต่างๆในต่างประเทศนะครับ
ก็ต่างร่วมลงนามแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จ
พระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดชอย่างต่อเนื่องครับ
รายงานว่าเมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา
นายบุญยังวรจิตประธานประเทศสปลาว
ได้ร่วมลงนามแสดงความอาลัยถวายแด่
พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่สถานเอกอัครราชทูตไทยในนครหลวงเวียงจันทร์
นายบุญยังกล่าวสันเสริญพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพล
อดุลยเดชว่าทรงเปี่ยมด้วยน้ำพระราชฤทัย

อุทิศพระวรกายเพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศชาติ
และประชาชนตลอดพระชนชีพ

จึงเป็นการสูญเสียของประชาชนชาวไทย
เป็นการสูญเสียพระมหากษัตริย์ที่เปี่ยมด้วยวิสัยทัศน์

มีบทบาทในการส่งเสริมความสัมพันธ์แบบบ้านพี่เมืองน้อง
ระหว่างสปลาวกับประเทศไทยเสมอมา
ยังได้สัมภาษณ์นายบ่อแสงคำวงดารา
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยว
และประธานสมาคมลาวไทยเพื่อมิตรภาพ
ซึ่งได้เดินทางไปร่วมลงนามแสดงความอาลัย
สมุดหลวงที่สถานเอกอัครราชทูตไทย
นนครหลวงเวียงจันทร์เช่นเดียวกันครับ

ว่าวันนี้นายลีเซียนลุงนายยกรัฐมนตรี
สิงคโปร์จะเดินทางมาถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่พระบรมมหาราชวัง
โดยนายลีเซียนลุงยังมีกำหนดการเข้าพบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
เพื่อแสดงความเสียใจต่อการเสด็จสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงได้รับความเคารพรัก
และศรัทธาจากประสบกรณิกรเป็นอย่างมาก
ทรงอุทิศพระองค์เพื่อประเทศชาติและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของประชาชนชาวไทยเสมอมา
ขณะที่เมื่อเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาของเมื่อวานนี้
ตามเวลาท้องถิ่นของสหรัฐอเมริกา
ดรวิราชัยพราศัยเอกอัครราชทูต
ผู้แทนถาวรแห่งสหประชาชาตินครนิวยอร์กและภรรยา
นายพรพงศ์กนิษฐานนท์กงศูนย์ใหญ่นครนิวยอร์กและภริยา
ได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศลสัตมวาน
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมิน
ภูมิพลอดุลยเดชที่วัดพุทธไทยถาวรวนาราม

โดยมีประชาชนในนครนิวยอร์กและรัฐใกล้เคียงจำนวนมาก

ญาติโยมทุกคนทุกท่านวันนี้